ไปที่สุราชธานีกันหน่อยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
รถเก๋งคันหนึ่งค่ะเขาเลี้ยวออกมาจากซอย
จังหวะที่เลี้ยวออกมาเนี่ยมีรถกระบะวิ่งมาทางตรงใช่ไหมคะ

ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่ามันมีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ

เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าเลนที่ที่คนที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ย
คือขับตรงมาเนี่ยเอาคุณผู้ชมให้ดูอีกรอบ
เหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าแก้มบุ๋มแล้วไงอะ
อันนี้อ่านอ่านตามชื่อเฟซบุ๊คเขานะ
โพสต์คลิปพร้อมข้อความเขียนบอกว่า
รถทำเงินสามวันสี่พันบาทมาพังเพราะความประมาทของคุณคนเดียว
แถมยังต้องมาเจ็บตัวเพราะความประมาทของคุณเช่นกัน
แฮชแท็กแม้แต่คำขอโทษก็ไม่มี
แถมยังมาพูดอีกว่าถ้าอยากได้ค่าทำขวัญค่าชดเชยค่าสินไหมก็ไปฟ้องเอา
เดี๋ยวมันจะหาทนายคอยไว้สู้คดี
นี่เหรอเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากผู้เป็นอาจารย์ที่เกษียณอายุแล้ว
แฮชแท็กขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อความยุติธรรมนะคะ
ชาวโซเชียลก็แชร์กันไปเพียบเลยนะคะ
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะ
นายอวิรุธจินาสายวัยยี่สิบเจ็ดปี
คนที่ขับรถกระบะที่ถูกรถเก่งพุ่งเข้าชนเล่าให้ฟังถึงนาทีเกิดเหตุนะ
เขาบอกว่า กำลังขับรถจะไปที่แผงผลไม้ที่ตลาดโพหวายค่ะ
พอถึงจุดเกิดเหตุบริเวณถนนการุณราช
รถเก่งคู่กรณีคันนี้เนี่ยเลี้ยวออกมาจากซอยกระทันหัน
แล้วก็เลี้ยวออกมาแบบไม่ดูอะไรเลย
ออกมาเจอรถเขาพอดีมันเลยชนประสานงากันเต็ม
แฟนสาวที่นั่งเบาะหน้าด้านซ้ายเนี่ยบาดเจ็บ

ต้องนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลด้วย
ทีนี้ประเด็นก็คือเขาบอกว่าสิ่งที่มันน่าน้อยใจเนี่ยนะ
พอถามเรื่องค่าทำขวัญค่าสินใหม่ทดแทนหรืออะไรก็ตาม
ฝ่ายคู่กรณีที่เป็นรถเก่งเนี่ยกลับท้าทายบอกว่า

เขาบอกเขาไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคำพูดนี้
ปกติตัวเขาเองมีอาชีพขับรถบรรทุกผลไม้ขายส่ง
ก็เป็นอาชีพที่เขาใช้เลี้ยงชีพอยู่ทุกวันนี้
แต่ตอนนี้เขาไม่มีรถอะค่ะจะเอาอะไรไปขับส่งผลไม้อะ
เขาบอกว่ารายได้มันก็หายไปเขาเดือดร้อนมาก
ด้านนางสุภากรจินาสายแม่ของนายอวิรุธก็บอกเลยนะคะว่า
เรื่องค่าสินใหม่ทดแทนเนี่ยก็จำเป็น
แต่มันยังไม่สำคัญเท่าคำขอโทษสักคำหนึ่ง
คุณแม่บอกว่าเราคนใต้ด้วยกันแค่ได้ยินเขาว่าขอโทษมันก็ใจอ่อนแล้ว
แต่มันน่าเสียดายแล้วก็น่าเสียใจนะคะ
ยังเสียความรู้สึกด้วยที่นอกจากจะไม่ได้ยินคำขอโทษแล้ว
กลับได้ยินคำท้าทายจากญาติของคู่กรณีว่า
ถ้าอยากได้ค่าสินหมายก็ไปฟ้องศาลเอา
แต่ว่าพอมีคลิปออกมาแบบนี้ถ้าฟ้องศาลมั่นใจแล้วใช่ไหมคะว่าจะให้เขาฟ้อง
ชัดเจนว่าคุณผิดอยู่แล้วนะเต็มประตู
ถ้าฟ้องแล้วค่าเสียหายมันบานปลายรับมือได้แน่นะ